คุณผู้ชมฮะเรามาต่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับ
คุณป้าเจ้าของห้องเช่าเนี่ย
โอ้โหเปิดห้องเช่าของเธอเข้าไปดู
หลังจากที่ปล่อยให้วัยรุ่นที่ไม่สูงสิงกับใครนะ
คนชอบเก็บตัวเช่าห้องแห่งนี้
แล้วอยู่วัยรุ่นคนนั้นก็หายออกไปจากห้องเช่า
คุณป้าเปิดห้องเช่าไปดูมันยิ่งกว่าเน่าอีกคุณ
ยิ่งกว่ายังไงคุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิฮะคุณป้าคุณลุงเจ้าของห้องเช่า
มันเน่าขยะมีขยะเยอะขนาดนี้ได้ยังไงนะฮะ
เพราะว่าสภาพห้องนะคุณดูสิไม่ต่างจากบ่อขยะเลยนะครับ

กองพะเนินเทินเทิกอยู่แบบนี้นะฮะ
โดยเพจดังต่างเขาเอามาโพสต์อย่างเพจดัง
เดี๋ยวจัดให้นำเรื่องนี้มาโพสต์เผยแพร่
ระบุว่าโอ้โหอยู่กินนอนไปได้ไง
เห็นแล้วแทบพุ่งตะลึงทั้งหมู่บ้าน
พิกัดห้องแถวป้าจำรัฐที่ตำบลบางน้ำจืด
จังหวัดสมุทรสาครนะครับ
อย่างเฟซบุ๊กกระตุกต่อมเผือกก็โพสต์ภาพห้องนี้
แล้วบอกโอ้โหป้าเจ้าของห้องพักแทบเป็นลม
ให้เด็กวัยรุ่นเช่าอยู่ลำพังมาสองปี

พอเปิดเข้าไปเกินกว่าคำว่าเน่านะครับ
ทีมข่าวของเราจึงลงพื้นที่เพราะเขาบอก

ห้องแถวป้าจำรัฐตำบลบางน้ำจืดสมุทรสาคร
ทีมข่าวของเราลงไปยังห้องแถวนี้เลย

โอ้โห คุณป้าจำรัฐเจ้าของห้องเนี่ย

อาศัยอยู่ลำพังมาประมาณสองปีแล้ว

เช้าเห็นแต่งตัวดีออกไปทำงาน

โดยทุกวันที่สิบของเดือนป้าจำรัฐก็จะมาเก็บ
แต่เดือนนี้ผู้เช่าห้องล็อกห้องและหายไปเลยตั้งแต่ต้นเดือนนะฮะ
ไม่กลับเข้ามาทีนี้ครับเพื่อนข้างห้องก็มาฟ้องบอกว่ามันมีแมลงสาปเข้ามาในห้องข้างๆเนี่ยเยอะมากเลย
ก็ไม่รู้ว่าแหล่งแมลงสาปแหล่งขยะมันอยู่ตรงไหน
คุณป้าก็เลยเอะใจแล้วครับต้องขอเปิดห้องเช่าห้องนี้ที่ถูกปิดล็อกเข้าไปดูแทบช็อกเลยล่ะครับกุมขมับเลยล่ะครับเมื่อพบกองขยะกองใหญ่กลิ่นเหม็นมากแมลงสาบเนี่ยเป็นร้อยตัวเลยคุณ
ข้าวของก็พังเสียหายหลายรายการนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผู้เช่าเนี่ย อาศัยหรือว่าพักหรือว่ากินหรือว่านอนอยู่ในห้องนี้ได้ยังไงนะฮะและเคยสงสัยว่าหนุ่มโรงงานคนนี้ไม่เคยซักผ้าเลยแม้แต่ครั้งเดียวแต่ทำไมถึงแต่งตัวดีมากจนได้รับคำตอบว่าไอ้เสื้อผ้าที่เคยใส่แล้วเนี่ยมันไม่ได้ถ
กซักมันถูกกองรวมเป็นขยะอยู่ในห้องนี่แหละนะครับ นอนอยู่หน่อยเดียวเองครับ ครับ แล้วตรงนี้ก็ ท่วมหัวหมดเลยกันมาถึงหน้าประตู เป็นขยะ สูง เป็นขยะหมดเลย เนี่ยแหละฮะ
ตรงที่คุณป้าบอกมันมีที่ว่างอยู่เล็กตรงนั้นสงสัยเขาจะนอนเนี่ยแค่มุมห้องตรงนั้นนะคุณที่เหลือกองขยะหมดเลยนะครับ
จำรัฐยังบอกอีกนะครับว่าถึงตอนทำสัญญาจะมีการเก็บเงินค่าประกันห้องไว้
แต่มันไม่น่าพอหรอกในการที่จะใช้ทั้งเก็บขยะแล้วก็ซ่อมแซมสิ่งต่างๆนะฮะก็อยากให้หนุ่มโรงงานคนนี้กลับมาเคลียร์หน่อยเรื่องค่าใช้จ่าย
แล้วป้าจะไม่แจ้งความใดทั้งสิ้นอย่าหนีหายไปแบบนี้นะครับ
เรื่องนี้เขาบอกว่าโอ้โหถือเป็นบทเรียนสำคัญเลยนะ
เขาก็คุณป้าบอกว่าอยากฝากไปถึงผู้ที่ให้เช่าห้องทุกคนแหละครับ
ให้คอยมาแวะเวียนตรวจตาห้องเช่าของท่านเสมอเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
เพราะว่าพวกนี้เป็นข่าวบ่อยนะคุณนะ พอคนเช่าทิ้งห้องไป
แล้วก็กลายเป็นว่าห้องพังเสียหายขยงขยะเยอะขนาดนี้นะครับ
อยู่ได้ยังไงนะ นั่นสินะคะ